มีหนุ่มแกร็บคาร์คนหนึ่งรับผู้โดยสารไปนะครับแต่กลับถูกใช้มีดแทงเพื่อหวังจี้ชิงทรัพย์แต่ก็ใช้อุบายในการหลอกให้คนร้ายพามาส่งโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะให้เงินไปใช้หนี้ก่อนจะบอกญาติให้จับกลุ่มตัวไว้ได้ติดตามจากรายงานครับ
นี่คือสภาพผู้บาดเจ็บชื่อนายคัมภีร์เครือลิ้นจี ที่ทำอาชีพเสริมด้วยการขับรถแก๊ปคาร์
โดยถูกคนร้ายลวงไปชิงทรัพย์ และได้ใช้อาวุธมีดแทงจนได้รับบาดเจ็บ เย็บถึง ห้าสิบ เข็ม
ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลมานานกว่าสองวัน
เล่าถึงเหตุการณ์ที่ลูกชายของตนถูกคนร้ายหลอกลวงไปชิงทรัพย์โดยเรียกรถของลูกชาย
และไปส่งยังเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี
โดยคนร้ายอาศัยช่วงที่ขับรถผ่านที่เปลี่ยว

ก่อนจะใช้อาวุธมีดแทงเข้าที่หัวคอหูและใบหน้า
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ยังไม่จบแค่นั้น
เมื่อลูกชายได้ขัดขืนและเกิดการต่อสู้ภายในรถขึ้น
ผมไม่รู้มือไหนเห็นลูกมันล็อกคอ
ว่ามันแทงเนี่ยเท่าที่ดูหูขวามันเจ็บมากแต่ผมว่ามันน่าจะแทงมือนี้
เพราะเรื่องนี้มันจะติดมันโดนหูนี้โดนหูนี้
โดนปากเนี่ยก็คาดว่ามันต้องแทงสวนอย่างนี้
แล้วล็อกอะ แล้วก็มาปาดคอเนี่ย
เพราะลูกชายใช้มือขวามันก็จะรูด
รูดปุ๊บเนี่ยสี่ห้านิ้วเนี่ยไปหมด
แล้วลูกชายก็พลิกบอกพลิกตัวแล้วกลับมาต่อยกับมันเนี่ย
พลิกทางเบาะนี้ อ่า มาคุกกันอยู่ตรงนี้

แล้วหน้ามันเริ่มมืดแล้วเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ก็เลยตัดสินใจพูดคุยกับมัน
ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่ต่อสู้กันนั้น
ลูกชายได้รับบาดเจ็บและเสียเลือดมาก

แต่ยังพอมีสติจึงใช้กลอุบายหลอกล่อคนร้าย
ว่าจะให้เงินไปใช้หนี้จำนวนสองแสนบาท

พาตนเองไปส่งโรงพยาบาล
เมื่อมาถึงโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น

จนคิดว่าเป็นเพื่อนที่มาช่วยเหลือจริง

ก็ได้ทำการทำเรื่องขอย้ายโรงพยาบาลไปอีกแห่ง

ลูกชายได้แอบกระซิบแฟนสาวว่า

ครอบครัวจึงรีบโทรแจ้งตำรวจสนประชาชื่น

เหมือนกัน

ตำรวจสภ.ปากเกร็ดให้ข้อมูลว่า

โดยทางตำรวจอยู่ระหว่างการรอผลตรวจจาก
ทย์ว่ามีอาการผิดปกติทางจิตหรือไม่
และยังคงถูกฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งล่าสุดยังไม่มีญาติมาติดต่อเข้าพบ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน